คุณผู้ชมค่ะการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย
เราท่องกันมาตลอดเรารับรู้กันมาตลอด
หนึ่งในวิธีนั้นก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัย
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข้อมูลบางส่วนบอกว่า
สวมใส่หน้ากากอนามัยยิ่งใส่อาจจะทำให้คุณเพิ่มโอกาสการติดเชื้อ
ซึ่งอันนี้เป็นการเข้าใจที่ผิดนะครับเพราะว่ากรมอนามัยเขายืนยันมาเลยนะครับ
บอกว่าการสวมใส่หน้ากากอนามัยจะช่วยป้องกันการแพร่ระบาด

เพราะฉะนั้นแล้วเห็นว่าหลายคนสวมใส่หน้ากากอนามัยมากขึ้น
และความเข้าใจที่บอกว่าคนที่เป็นถึงต้องใส่
แล้วป้องกันว่าคุณเนี่ยจะไอละอองฝอยต่างออกมา
อันนี้ไม่ใช่คนไม่เป็นก็ต้องใส่นะคะ
อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
น้องโชว์เนี่ยส่งคลิปนี้ส่งตรงมาจากบอสตัน
รัฐเมซาซูเซตของสหรัฐอเมริกานะครับ
เห็นถึงความสำคัญว่าทำไมถึงต้องใส่หน้ากากอนามัย

สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่บอสตันนะครับ
ในเขตที่ผมอยู่นี้มีคนเป็นโควิดแล้ว
หกแสนห้าหมื่น กว่าคนในเวลาที่ผ่านมา
แล้วก็มีคนติดเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพัน คนโดยเฉลี่ย
โควิดนะฮะไม่ได้ติดโดยง่ายๆ
มันติดจากการหายใจการพูด

ทีนี้เวลาเราพูดเนี่ยไฟมันขยับทุกท่านก็จะเห็น

สมมุติว่าเราไอเนี่ยไฟมันจะเป็นยังไง

แต่ทีนี้ถ้าทุกคนใส่แมสนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ
ใส่แมสนิดเดียวอะไรจะเปลี่ยนแปลงฮะ
เอาแค่ไม่ต้องใส่ถึงนี้นะฮะ

ไม่ดับฮะ ไม่ติดโควิดด้วย
ใส่เถอะฮะ อย่าเป็นภาระของลูกหลาน

อืม เราเองก็ไม่เคยลองเหมือนกันเนอะ
ใช่ ขอบคุณมากนะคะที่ทำคลิปดีแบบนี้
ออกมาให้เห็นถึงความสำคัญของการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
แล้วก็เห็นประสิทธิภาพของมันนะคะ
ว่าอย่างน้อยถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคโควิดสิบเก้าไปรับเชื้อมาแล้ว
เวลาคุณไอเนี่ยไอละอองฝอยต่างเสมหะน้ำลายน้ำมูกเนี่ย
มันจะไม่กระเด็นออกมาจากหน้ากากอนามัย
แล้วใครที่ไม่เป็นก็ต้องสวมใส่เหมือนกันนะฮะ
เพราะป้องกันการรับเชื้อเข้ามา
บางคนที่เป็นเขาไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัย

ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาแชร์มาจากบอสตันนะคะ

คือสิ่งที่ปุ้ยเล่าให้ฟังคลิปนี้นะครับ
มันไม่ใช่ข้อมูลใหม่แต่มันมีความชัดเจน

บอสตันเป็นเมืองหลวงของรัฐเมซาซูเชตของสหรัฐอเมริกานะคะ
ก็เขาบอกว่าพื้นที่ของเขามีผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นทุกวัน
แต่เขาก็รอดมาได้ยังไม่ติดโควิด
ปราการสำคัญสิ่งสำคัญที่ทำให้เขาไม่ติดโควิด
แล้วเป็นกำแพงกั้นเชื้อโรคโควิดไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเขา
ไม่ใช่เพราะวัคซีนราคาแพงยี่ห้อใดทั้งสิ้น
แต่มันคือหน้ากากอนามัยที่เขาใช้และสวมใส่ทุกวัน

เขาพิสูจน์ให้เห็นเลยถึงความแตกต่างของการใส่กับไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ว่ามันจะช่วยป้องกันการแพร่กระจายของโรคได้อย่างไร
คุณผู้ชมเห็นไปแล้วแหละนะคะว่าตอนแรกเนี่ยก็คือไม่ใส่
แล้วไอหรือเป่าเทียนไขเนี่ยก็ดับก็ดับนะคะ
แต่พอใส่หน้ากากอนามัยมันไม่ดับแปลว่าอะไร
แปลว่าไอ้ละอองฝอยหรือความแรงของลมที่มันจะพ่นออกมาจากปากเราเนี่ย
คือมันถูกกั้นโดยหน้ากากอนามัยไงค

แล้วก๊อฟคุณโชว์เขาให้ข้อมูลน่าสนใจเขาบอกว่า

แล้วถ้าเกิดว่าเป็นหน้ากากอนามัยดีที่มีชั้นกลองหนาขึ้นมา
ประสิทธิภาพประสิทธิผลในการกลองเชื้อโรค
ก็จะยิ่งดีขึ้นใช่ไหม
ซึ่งมันไม่ใช่แค่การป้องกันการแพร่ระบาดแพร่กระจายของเชื้อออกไป
แต่มันยังป้องกันการรับเชื้อภายนอกเข้ามาสู่ร่างกายเราด้วย
ฉะนั้นอย่างที่น้องโชว์บอกเลยค่ะบอกว่า
ใส่หน้ากากอนามัยกันเถอะเพื่อป้องกันโรคโควิด
อกจากการสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้ว
ก็ยังคงต้องทำนะคะที่สำคัญหลีกเลี่ยงการไปรวมกลุ่มรวมตัว
กับคนในสังคมเยอะอย่างที่เราใช้กันแคมเปญตั้งแต่แรก
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติจำได้ไหม
ตอนนี้ให้นึกถึงตัวเองอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อตัวเองนั่นแหละค่ะ
กันเมตรสองเมตรก็ว่ากันไปนะคะ
ส่วนคนไหนที่บอกว่าฉันอาจจะช่วงนี้
หน้ากากอนามัยมันแพงขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
คนที่ใช้หน้ากากผ้าผมเตือนนิดนึง
ทางที่ดีออกจากบ้านคุณพกเผื่อไปหน่อย

ช่วงนี้ฝนตก หน้ากากผ้าก็สามารถป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้
ถ้าแห้งแต่ช่วงนี้นะครับฝนมันตก
ถ้าชื้นหรือว่าถ้าคุณไปตรงไหนมาล้างหน้าล้างมือหรือว่าน้ำมันกระเซ็นใส่แล้วมันชื้น
หน้ากากผ้าเมื่อชื้นมันจะไม่ช่วยป้องกันโควิดสิบเก้าเลยนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้หน้ากากผ้าผมเองก็ใช้หน้ากากผ้าแต่ผมก็จะมีมาเตรียมพร้อมอยู่เหมือนกัน
เพราะบางทีช่วงนี้ชื้นฟ้าชื้นฝนเปียกพอเปียกล่ะครับพอเชื้อมันโดนล่ะครับ
มันก็ซึมผ่านผ้าเข้ามาจมูกเข้าปากของคุณนี่แหละฮะอย่างนั้นก็ฝากเตือนกันไว้หน่อย
เป็นการรวมเชื้อโรคแล้วก็การแพร่กระจายของโรคได้ดีด้วยเชื้อโรคมันชอบนะอากาศชื้น
แล้วที่ดีต้องกลับไปแล้วซักเลยนะ